เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมในช่วงนี้เรารวบรวม
เรื่องแปลกในโลกโซเชียลกันมาเพียบเลยทีเดียว

โอ้โหฮือฮาเป็นอย่างมากกับการขายไอศครีม
ไอติมนี่แหละแต่ว่าขายแบบไม่ธรรมดา
เพราะว่าคนนี้เขาได้รับฉายาว่ายอดมนุษย์ไอศครีม

เป็นยังไงไปติดตามครับ ผมพลทหารสงวนบรรเย็นยอดมนุษย์ไอติมแมน ยอดมนุษย์ไอติมแมนขอรายงานตัวครับ ขอรายงานตัวครับ ที่เห็นแบบนี้นะพี่แกไม่ได้บ้านะครับ
แกเนี่ยสติไม่ค่อยดีเพราะดูเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยมันช่างไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียวนั่นน่ะแต่งหน้าทาปากมาด
ผมถามพี่จริงนะมีใครบังคับพี่มาหรือเปล่า
ครับเนี่ยบอกผมมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปจัดการมันให้ ครับ
โอ้โห พอฟังจากที่พี่แกพูดเนี่ยชัดเลย
ชัดเลยครับชัดแบบนี้เนี่ยแกบ้าแน่
นั่นถือปืนมาด้วยใบไม้เต็มรถไปหมดนั่น

ผมไม่ได้บ้าครับ ผมมาขายไอติม

แหมพี่ก็ทำให้ผมเข้าใจผิดอยู่ได้ตั้งนานนะ
นี่ที่แท้ก็คือยอดมนุษย์ไอติมแมน
คนดังแห่งโซเชียลนี่เองเหรอ
แต่งตัวแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วเหรอเนี่ย
แกบอกว่าใครจะมองแกบ้าก็ไม่เป็นไรครับ
ผมภูมิใจในตัวผมเองก็ละกันครับเนี่ย โอ้

เหมือนเอาไอ้เนี่ยกระเป๋าเจ็ดสีมาตัดเสื้อ

เป็นการสร้างจุดเด่นสร้างเอกลักษณ์ให้กับเรา

ใครก็มองแบบนี้ เออดูสิแต่งตัว

ระหว่างคนอารมณ์ดีกับคนวิกลจริต

ใกล้ไม่ใกล้ยังไกลอยู่ยังปกติ
แต่ผมยืนยันพี่คนนี้เขาไม่ได้บ้าหรืออะไรยังไง

อยากจะแบ่งปันอารมณ์ดีให้กับคนรอบข้าง

ได้กินของหวานได้ดูอะไรที่มันแบบดี
เพราะว่าสังคมในสมัยนี้มันเครียดใช่ไหม

แก้ปัญหาตัวเองก่อนนะ